แค่เปิดไฟใส่กันเนี่ย แวบไฟ

เขาถึงขั้นต้องชักปืนมาขู่กันเลยเหรอ?
คือก็ไม่รู้ว่าไปหงุดหงิดอะไรมาก่อนหน้าหรือเปล่า

คือรถคันหน้าเนี่ยกำลังจะขึ้นลูกระนาด

จริงชะลอลูกละนาดก็ทำถูกแล้วนะ

แต่รถคันหน้าเนี่ยพอโดนเปิดไฟใส่ก็โมโห

เดี๋ยวเราไปดูภาพกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้นะคะ

กวักกันเห็นเลย
เห็นในมือไหมคะในมือ
เป็นลักษณะเหมือนปืนต้องบอกว่าเหมือนปืน
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิกเว็บไซต์ยูทูป
ที่มีชื่อว่าทวีศักดิ์พิชิตมันกูล

ที่ถ่ายมาได้จากกล้องหน้ารถนะคะ
จับภาพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสังเกตรถสีขาวเห็นไหมคะ
นี่ค่ะชักปืนออกมา

ชาวเน็ตเก่งค่ะชาวเน็ตก็พยายามดูเลยว่า
มันถนนอะไรถนนเส้นไหนอยู่ตรงไหนอย่างไร

ภาพนี้มันน่าจะเกิดขึ้นที่ถนนในนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง
หนึ่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตำรวจก็เลยต้องไปตรวจสอบนะคะ
ร้อยตำรวจโทประชารักษ์สุริยะพนักงานสอบสวน
ตำรวจภูทรน้องขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตรวจสอบทะเบียนรถค่ะ
ทะเบียนรถของหนุ่มคนนี้ที่นำปืนออกมาข่มขู่
แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพในโลกออนไลน์นะคะ
ตำรวจตรวจสอบพบว่าเกิดขึ้นที่สี่แยก
ถนนปิ่นทองหนึ่งซอยหกหมู่ที่สิบตำบลหนองขาม
แล้วก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยที่เบลอหน้าเอาไว้นะคะ
ก็อยู่ในรถคันสีขาวเมื่อสักครู่นี้
ที่ชักปืนออกมามีชื่อว่านายอานนท์สินกะ
อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นพนักงานขับรถของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งก็ตัวเองก็ยอมรับเลยว่าเป็นผู้ชายในคลิปจริงๆ
เล่าให้ฟังแบบนี้เลยค่ะว่า แปด โมงถึง เก้า โมงเช้า

ขับรถเก๋งยืมเพื่อนมากำลังไปทำงาน
ผ่านถนนปิ่นทองหนึ่งซึ่งมีลูกระนาดก็เลยขับช้า
แต่รถข้างหลังนี่สิ เป็นรถกระบะ
ไม่รู้หมายเลขทะเบียนเปิดไฟไล่
ตัวเองก็เลยโมโหจอดรถนำปืนลงไปด้วยเพื่อข่มขู่
ปืนที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ปืนจริง
ตำรวจก็เลยต้องตามตัวรถกระบะด้านหลังคู่กรณีมาสอบปากคำด้วย

คนขับรถกระบะก็มีชื่อว่านายมีชัยผ่านเมืองอายุ สามสิบหก ปี
คนที่ขับรถกระบะคนข้างหลังเนี่ยเป็นคนถ่ายภาพเอาไว้ด้วยภาพจากกล้องหน้ารถอะนะคะ ก็เอามาให้ตำรวจดูแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยได้เป็นคนโพสต์ลงในโลกออนไลน์จริงๆเพราะว่าอยากจะเตือนสติว่าอย่าใจร้อนแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าคุณถ้ามีปืนด้วยกันทั้งคู่จะเป็นยังไง คันหน้ามีปืนคันหลังมีปืค่ะ นั่นน่ะสิ แล้ว ถ้าเป็นปืนจริงนทำยังไงแล้วถ้าเป็นปืนจริงทั้งคู่จะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เลยขอให้

นั่นคือเป็นสัญญาณที่เขาอยากที่จะให้เราชะลอรถ เพราะว่าตรงนั้นอาจจะมีผู้คนเดินผ่านไปมาเยอะ แยะ หรือว่ามีเหตุอะไรที่จำเป็นต้องลดความเร็ว ก็ใจเย็นๆกันทุกฝ่าย เนาะ ค่ะ ถูก ค่ะ